คู่นี้ต้องบอกเลยว่าหวานจนขึ้นตา
เพราะว่าก่อนหน้านี้ศรีริต้าเข้าไปออกรายการที่ไปขึ้นช่อกับป้าตือมา

เออเสียงสองเสียงสิบกันเลยทีเดียวนะคะ
ต้องบอกว่าเนี่ยเขาเอ่ยปากชัดเจนแล้วนะคะ
ตอนนี้สามารถใช้คำว่าแฟนกับไฮโซกรนรงเดชได้เต็มปากเต็มคำค่ะ
มาล่าสุดค่ะพี่แจ๊กกะรีนของเราก็ไม่พลาดจะไปกระแสฝ่ายชายดูบ้างแล้วกัน
เพราะก็อยากได้ยินเหมือนกันคำพูดจากปากคุณกรนะฮะ
หลังที่หวานใจยิ้มรับออกสื่อไปแล้ว
คนก็ยังลุ้นด้วยว่าเอ๊ะคู่นี้เหมือนจะได้กลิ่นการสละโสดครั้งที่สองของฝ่ายชายอีกด้วยค่ะ
เพราะว่าเราก็แบบว่าไม่ได้รีบร้อนค่อยศึกษากันมาอะไรอย่างนี้
ยิ่งรู้จักส่วนตัวผมเองก็ยิ่งประทับใจเขา

ครับ ถึงแบบว่าการแต่งงานไหมคะ ก็ตอนนี้ยังนะครับ แต่ว่าถ้าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะรีบมาบอกครับ ก็ต้องรอลุ้น